ไปดูกันต่อคุณผู้ชมเรื่องแปลกที่จังหวัดประจวบคีรีขันค่ะ
ชาวบ้านเขาพบปลาดุกแปลกสีเหลืองทอง
และแน่นอนเขาก็เชื่อว่าเป็นปลาดุกที่จะมาให้โชคให้ลาบค่ะ

ก่อนดูข่าวนี้ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
และชาวบ้านก็ขี่จักรยานไปดูปลาดุกกันมากมายเลย
จักรยานกันเหรอ เดินไปก็มี
คนก็เดินไงยังพูดไม่จบเลย
นี่แหละคุณชาวบ้านในตำบลช้างแรกอำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ก็ขี่จักรยานขี่มอเตอร์ไซค์เดินไป
พากันไปมุงดูปลาดุกที่มีลักษณะลำตัวเขาสีเหลืองทอง
ที่เราเห็นกันนี่แหละค่ะอยู่ภายในบ้านของนายสุชนมาคล้ายอายุห้าสิบเอ็ดปี
อาชีพเขาเป็นชาวสวนปามนะคะ
โดยเจ้าของบ้านเขาบอกว่าไปพบกับปลาดุกสีเหลืองทองตัวนี้
อยู่ในร่องน้ำกลางสวนเลย
ก็เลยนำกลับมาบ้านแล้วก็ไปไว้ในอ่างหน้าบ้าน
เมื่อชาวบ้านรู้ก็แน่นอนล่ะคุณผู้ชมค่ะมามุงดูกันเต็มเลย
เพราะเขาเชื่อกันว่าเป็นปลาดุกที่จะมาให้โชคให้ลาบในช่วงนี้

หรือเป็นปลาดุกลูกครึ่งอย่างนี้
ปลาดุกฟูด้วยนะคุณสีเหลืองทอง มันเหลืองทอง
ไม่ใช่นะโรยมะนาวมีมะม่วง

ไม่ได้เลยนะคะเขาบอกว่าปลาดุกตัวนี้คือมันเชื่องผิดธรรมชาติ

ปกติเขาจะกลัวคนใช่ไหมถ้าปลาที่เจอแบบนี้นะคะ
และก็มีคนมาขอซื้อกับเจ้าของบ้านไปแล้ว สามพัน บาทไม่ขาย

ปลาของเขาเขาไม่ขายมาขอซื้อแล้วก็ไม่ขาย
เพราะเชื่อว่าปลาดุกทองตัวนี้จะมาให้โชคให้ลาบกับครอบครัวของตัวเองนะคะ
ก็ใกล้แล้วล่ะใกล้วันที่สิบหกไงหลายคนก็มีความเชื่อกัน
เอาเป็นว่านะต้องฟังข่าวนี้ไป

ค่ะแหมจะพูดยังไม่ถูกจะใช้ถูกไหม